ไปดูเหตุการณ์นี้ที่สมุทรประการคุณผู้ชมค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบแปด ปีท้อง แปด เดือนนะคะ
แล้วถ้าดูจากประวัติเนี่ยเธอเรียนจบปริญญาตรี
และเป็นอดีตผู้จัดการร้านสะดวกซื้อประวัติดีเลย
แต่ว่าเธอมาก่อเหตุชิงทองของร้านทองแห่งหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีค่ะ
แต่ว่าเจ้าของร้านทองอายุเจ็ดสิบสามปีเป็นอดีตนักวิ่งเก่าค่ะ
วิ่งตามและรวบตัวไว้ได้ในที่สุดค่ะ
ตัวกลับมาที่ร้านทองเหรอ แล้วตอนนั้นเขาพูดอะไรไหมพี่ ถามมันก็ไม่ตอบเหรอ ไม่ได้พูดเลยค่ะ ไม่ตอบ
เอานี่ส่งไว้หน่อย ยาว ได้ครับ

อายุ ยี่สิบแปด ปีท้อง แปด เดือนชิงทอง
เจ้าของร้านทองเนี่ยค่ะวิ่งไปแล้วนะ
ตามไปเลยค่ะอายุเจ็ดสิบสามปี
ผู้ก่อเหตุคือนางสาวนัชนกเจริญสุขค่ะ

สวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวมีฮูตสีน้ำเงิน

เป็นลูกค้าเข้าไปซื้อสร้อยคอทองคำ

สมพงศ์อายุเจ็ดสิบสามปีก็คิดว่าเป็นผู้สูงอายุ

สร้อยข้อมือบนตู้กระจกเนี่ยแล้ววิ่งหนีออกมา

เจ้าของร้านเนี่ยเขาตะโกนให้ชาวบ้านช่วยกันจับช่วยกันจับ
แล้วตัวเองกับครอบครัวก็วิ่งตามกันไป

พลาดท่าสะดุดล้มค่ะ
แล้วก็ถูกนำตัวกลับมาร้านทอง

สพเมืองสมุทรประการนำตัวไปดำเนินคดีนะคะ

คือทำไมเธอท้องด้วยนะคะ
แล้วก็มีประวัติการทำงานก็ดีเรียนจบก็ดี
ทำไมต้องมาก่อเหตุชิงทองแบบนี้
ทางภูมิกับสพเมืองสมุทรประการ
เปิดเผยบอกว่าผู้ต้องหายอมรับนะคะ

พนันออนไลน์เกือบสองแสนบาทนะคะ
นั่นไงเนี่ยพนันออนไลน์เลยนะคะ

ปริญญาตรีทำงานเป็นผู้จัดการร้านสะดวกซื้อ

มาลงทุนขายของ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท

ก็คิดง่ายจะมาชิงทองแล้วเอาไปขาย
เอาเงินก้อนนี้ไปต่อค่ะเนี่ยค่ะ

หนักกว่าเดิมนะคะไม่รอดค่ะ